มีเรื่องที่เราเห็นข่าวแล้วก็ดูน่ากลัวนะฮะ
เพราะว่าผู้ชายคนหนึ่งเขา
เป็นคนขับรถแบ็คโฮทำถนน
จังหวะที่กำลังทำถนนทำงานอยู่เนี่ย

ก็หาจุดที่จะลงไปหน่อย

ย่านปฐุมธานีค่ะพอเดินเข้าไปถึงจุด
กะว่าเออจะได้ทำธุรกธุระเอา
กลิ่นเหม็นโชยมาเห็นคนนอนคว่ำหน้าอยู่ โอ้โห
ศพแน่นอนแบบนี้ฮะ แจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะครับ โอ้โห
ก็เป็นศพจริงนะครับแปดโมงเช้าวันนี้ครับแปดโมงกว่านะฮะ
พื้นที่ปลายนาห่างจากทางหลวงหมายเลขเก้าประมาณเจ็ดสิบเมตรในพื้นที่หมู่แปด
ตะบนบางเตยอำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานี
จุดนี้ก่อสร้างขยายถนนกันอยู่นะครับ
แล้วหลังจากนั้นพี่ไปไหนฮะ ผมไปเดินมาเข้าห้องน้ำแหละแล้วผมก็เห็นศพอยู่ตรงนั้นนะครับ ครับผม นอนคว่ำหน้าขึ้นอืดอยู่ครับ อยู่ในน้ำเหรอพี่ แล้วสภาพศพเป็นไงพี่ ตอนนั้นใส่เสื้อผ้าไหมศพที่เห็น แล้วหลังจากนั้นพี่ทำ ไม่ใส่ครับ
ผมก็ยืนดูสักพักแล้วผมก็วิ่งเลยครับ
นายชาตรีลีพรมนะครับอายุยี่สิบปีนะฮะ
เขาบอกว่าทำงานอยู่ขับรถแบ็คโฮก่อสร้างขยายถนน
ท้องหนักก็เลยลงจากรถวิ่งเข้าทุ่งนา

จังหวะนั้นตั้งใจจะหาที่ปลดทุกข์นะ
เหลือไปเห็นคนนอนคว่ำหน้าในนาข้าว
มีกลิ่นเหม็นโชยมาด้วยคิดว่าเป็นศพแน่นอน
ทีแรกนี่ขาแข็งก้าวขาไม่ออกตั้งหลักตั้งสติอยู่พักนึง
วิ่งกลับขึ้นมาโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ
ยังไม่ทราบชื่อผู้ชายคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นผู้ชายสูงประมาณร้อยหกสิบ

ปีไว้ผมรองทรงมีหนวดเคราวด้วย

แล้วก็คว่ำหน้าอยู่ในนาข้าวที่มีน้ำขัง
แต่เบื้องต้นไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกาย
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมง
มาเจอศพเมื่อเช้าวันนี้ห่างจากศพห้าสิบเมตร
มีสโรงลายสีฟ้าอยู่นะครับตกอยู่ในน้ำข้างคันนาหนึ่งตัว
แล้วก็มีขวดสารกำจัดวัชพืชตกอยู่สองขวด
ใครคิดว่าเป็นญาติศูนย์หายไปหรือว่ามีลักษณะอย่างที่บอกไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ติดต่อสพสามโคกนะฮะเจ้าของพื้นที่ที่ดูแลคดีนี้อยู่